ตีสองของค่ำคืนเมื่อวันก่อนค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์คนร้ายเนี่ย
ใช้อาวุธปืนไปยิงถล่มบ้านของชาวบ้านตีสองเนี่ยช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยนะคะ
กล้องวงจรปิดของบ้านจับภาพได้ค่ะ
เนี่ยกล้องวงจรปิดคือชัดมากอะค่ะคุณผู้ชมวงกลมสีแดงตรงนู้นน่ะ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปกราดยิงใส่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าทับหนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองพัทลุง
บ้านหลังนี้เป็นของนายนรงอินสพงศ์อายุห้าสิบสี่ปี
หลังยิงเสร็จนะคะก็บีบแตรรถนะ
เสียงดังไม่แน่ใจว่าขู่หมาหรือว่าขู่คนนะคะ
หลังจากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองของคืนเมื่อวานนี้
พอวันรุ่งขึ้นค่ะตำรวจไปตรวจสอบในพื้นที่
คาดว่าคนร้ายจะมาด้วยกันสองคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมา
ก่อเหตุใช้ปืนกลาดยิงเข้าไปในบ้านหลังดังกล่าว
เจ้าของบ้านเนี่ยพอเช้าเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
ไปนับรูกระสุนนะคะสักประมาณสิบกว่ารู
ในที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนนะคะคาดว่า
อาวุธที่คนร้ายนำมาก่อเหตุน่าจะเป็นลูกโม่
เดี๋ยวกับคนไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มันตึงกับพวกมัน

เจ้าของนับได้สิบเอ็ดรูด้วยกันนะคะทีนี้เจ้าของบ้านเล่าต่อบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุตัวเขาเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่
บริเวณห้องโถงที่บ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นติดต่อกันหลายต่อหลายนัดหลังจากที่เสียงปืนสงบลง
ก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์แล่นออกไปด้วยความเร็ว
เปิดประตูมาดูมาพบว่าฝาผนังบ้านมีร่องรอยถูกยิง
พอ เช้าขึ้นมาค่ะ ตัดสินใจโทรไปแจ้งความตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าบ้านหลังนี้
ประมาณปลายปีก่อนปลายปีหกสองค่ะเคยถูกคนร้ายยิงถล่มมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ครั้งนั้นก็ยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้
ล่าสุดมาเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งปมประเด็นเรื่องของการก่อยิงถล่มแบบนี้
เรื่องของการขัดแย้งส่วนตัวโดยการก่อเหตุทั้งสองครั้ง
เพราะดีมากที่ไม่มีใครในบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บ